หนึ่งนาทีมีเฮวันนี้ค่ะจะพาไปชมลีลาของนักมวยหน้าสวย
ที่จะลงทำศึกมหัศจรรย์มวยไทยมรดกโลกค่ะ
หนึ่งนาทีมีเฮ สนับสนุนโดย ยาดมตราโป๊ยเซียน
หนึ่งนาทีมีเฮวันนี้ ไปดูความสวย ความดุดัน
และความมันที่เกิดขึ้นในศึกมหัศจรรย์มวยไทยมรดกโลก
แม่ ศึกนี้ไม่ได้มีแค่มวยชาย แต่มวยหญิงก็น่าสนใจใช่ย่อย
โดยเฉพาะขวัญใจของแฟนหมัดมวย ฉายาขุนเข่านางแบบ
น้ำตาลสกคำรณบำรุงรัก ที่โชว์เตะต่อยได้ดุดัน
แต่ยิ่งดูก็ยิ่งน่ารัก
ส่วนคู่ต่อกรของเธอก็ใช่ย่อย ออกลีลาแม่ไม้มวยไทยได้หนักหน่วง
หนักแน่น รวมถึงนักมวยคนอื่นๆก็น่าติดตามไม่แพ้กัน
แหมงานนี้พลาดไม่ได้แล้วครับ และนี่คือหนึ่งนาทีมีเฮ